ที่เขารู้สึกว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นกูรูเลย

บางทีเขาถ่ายรูปแล้วก็ติดแสงอะไรประหลาดหลายคนเนี่ย
ก็ถามว่าเอ๊ะหรือว่าแสงที่ถ่ายไว้เนี่ยมันจะเป็นแสงจากผีกระสือ

นี่พี่พีชก็มีความเชื่อเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่พี่พีชเนี่ยเตรียมเซอร์ไพรส์วงการก็คือ
เขาจะเปิดค่ายเพลงแล้วก็เป็นป่าดันลูกสาว
ซึ่งเป็นศิลปินเดี่ยวเนี่ยเข้าวงการไปเลยให้เป็นนักร้องไปเลยนะคะแหม
แต่ละประเด็นของพี่พีชนี่น่าสนใจทั้งนั้น

เป็นสิ่งที่ชอบแล้วก็ศึกษานะครับคือถ้าพิสูจน์ได้มีหลักฐานโอเคจบ
ถ้ายังพิสูจน์ไม่ได้ไม่มีหลักฐานก็มันใครก็พูดได้อะเนาะ
เอาจริงพี่พีชเชื่อเรื่องผีปอบอะไรอย่างนี้ไหมคะ?
ผีปอบเหรอ จริงจริงก็ เรื่องพวกนี้เราไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่ดีกว่า ไฟแวบอะไร
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าที่ต่างจังหวัดหรือสิ่งที่เราไม่รู้มันมีอะไรบ้าง
ไม่เคยเห็นไม่เคยเจอนะคะรวมไปถึงมนุษย์ต่างดาวด้วย ยังไม่เคยเจอครับ เออ
ส่วนมากจะถ่ายรูปไฟแปลกๆได้ก็ประเด็นของมันก็คือว่า
ไม่มีใครบอกเราได้ว่ามันคือไฟอะไรมันไม่ใช่ไฟเครื่องบิน
เพราะฉะนั้นก็ต้องศึกษากันต่อไป
ย่ากำลังทำเพลงอยู่นะใกล้ใกล้เสร็จแล้วเออไม่เออน้องมิย่านี่ก็จะแบบเป็น เป็น street เป็นแบบว่า แรปหน่อยก็เราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากก็อยากให้เขามีเพลงของเขาที่เขาสามารถจอยกับเพื่อนกลุ่มเพื่อนๆหรือว่ากลุ่มของ
แฟนๆน้องเขาได้เท่านั้นเอง เอาล่ะเป็นป๋าดันขนาดนี้เดี๋ยวเตรียมติดตามซิงเกิลใหม่ของลูกสาวเลยนะจ๊ะ
สวยด้วยอะ จริงคุณเห็นรูปถ่ายเมื่อกี้แล้วแบบนะลูกไม้ใต้ต้นแน่